สิ ดิฉันพูดแบบนี้ดิฉันเชื่อว่าหลายคนเข้าใจเรื่องแล้วแหละครับ
เพราะว่าอะไรเมื่อวานในโลกโซเชียลร้อนมากประเด็นนี้
โจทย์คณิตศาสตร์ของเด็กนักเรียนชั้นป๑
ที่ผู้ปกครองของเด็กเนี่ยหลานเขาสอนหลานนะ
แล้วก็มั่นใจว่าสอนถูกต้องแล้ว ใช่
แต่พอเอาไปส่งครูตรวจมาผิดหมดเลยครู

แล้วเนี่ยผมว่าคนในโลกโซเชียลก็เข้าไปดู

ป่านนี้ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าตกลงมันตอบว่าอะไรกัน

พี่ไพวันล่ามภาษามือเนี่ยเดินตรงเข้ามาห้องแต่งหน้า
ถามดิฉันนะนี่น้องน้ำแข็งเป็นครูใช่ไหม
คิดให้หน่อยโจทย์ข้อนี้พี่คิดแล้วคิดอีก

เขาก็มีการแชร์ภาพการบ้านคณิตศาสตร์

ข้อความที่โพสต์ก็คือสอนหลานไปแต่ครูตรวจผิด
หลานก็เสียใจมาบอกเราว่าครูบอกว่าผิด
เราก็งงเราว่าเราสอนหลานถูกนะ

ก็ชวนให้คนในโลกโซเชียลบวกลบคูณหารกันหน่อย
โจทย์เลยละกันคุณผู้ชมไม่ต้องใช้ปากกากระดาษดินสออะไรเลย

โจทย์ข้อแรกเนี่ยคือจอยเก็บมะม่วงได้สิบสองผล
ต่อไปนะโจ้เก็บมะม่วงได้มากกว่าจอยแปดผล

ถามว่าโจ้เก็บมะม่วงได้กี่ผล
คุณผู้ชมฮะให้เวลาคิดนิดนึงครับ
ก็เนี่ยบางคนบอกว่าคีย์เนี่ยมันอยู่ที่ว่าโจ้เนี่ยเก็บได้มากกว่าจอยแปดผล
ดังนั้นมันก็ต้องบวกเพิ่มไป
ใช่ฮะ คำตอบก็คือ ยี่สิบ แต่เอ๊ะทำไมครูตรวจให้ผิด
แล้วครูบอกว่าคำตอบที่ถูกต้องมันคือสี่

เอาสิบสองไปลบแปดเหลือสี่ หรือว่ายังไง ใช่
ถ้าเกิดว่า สิบสองลบแปด เหลือ สี่
คุณผู้ชมแปลว่าโจ้เก็บมะม่วงได้สี่ผล
มันก็ไปแย้งกับโจทย์ในบรรทัศน์ที่สองสิคะ
เพราะเขาบอกว่าโจ้เก็บได้มากกว่าจอย
แต่คนในโลกโซเชียลบางคนก็บอกคู่เขาก็ตอบถูกแล้วไง
ก็ได้สี่ไงเพราะเขาถามส่วนต่าง

ก็ถามว่าโจ้เก็บมะม่วงได้กี่ผลมันไม่ใช่ถามส่วนต่าง
ใช่ก็นี่แหละเพราะว่าเขาถามไง
มันมีคำอยู่ที่บอกชัดเจนว่าโจ้เก็บมะม่วงได้มากกว่าจอย

คือถ้าเกิดว่าจอยเก็บได้สิบสองโจ้ก็ต้องมีมากกว่า

แล้วก็ถามว่าโจ้เก็บมะม่วงได้กี่ผล

แต่ถ้ามาถามว่าตกลงโจ้กับจอยเก็บมะม่วงต่างกันกี่

ใช่เพราะว่ามันมีคำว่ามากกว่าจอยด้วยไงคะ
โพสต์นี้นะคุณยอดแชร์เนี่ยเพียบเลย

ตอนนี้สงสัยไปถึงแสนแล้วมั้ง
แล้วก็ความคิดเห็นคนแสดงความคิดเห็น

ทีนี้ก็เลยมองว่าจริงแล้วที่เด็กทำมาก็ถูกแล้วนะ
เพราะว่าโจทย์ให้หาค่าของผลรวม
แต่คำตอบของครูคือผลต่าง
ทีนี้พอมันเป็นประเด็นแบบนี้ค่ะ

ไปสอบถามนายรัชชานนท์เพชรชู
คนนี้เขายังเป็นนักเรียนอยู่นะคะแต่
เป็นนักเรียนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยชั้นมสี่
ฟังดีกรีเขาหน่อยนะคุณทำไมเราถึงต้องไปถามเขา

แล้วอย่างเราท่านหาคำตอบให้คุณผู้ชมไม่ได้เลยเหรอคุณ
ไม่ก็มันมีข้อแบบโต้แย้งกันไง
บางคนมาบอกอีกแบบนึงเราก็เลยไปถาม

ที่เป็นข้อถกเถียงกันในโลกโซเชียลตอนนี้
ถามว่าจอยเก็บมะม่วงได้สิบสองผล

ทีนี้น้องรัชชานนท์เขาก็อธิบาย
ว่าถ้าโจทย์บอกว่าโจ้เก็บมะม่วงได้มากกว่าจอย

โจ้ต้องมีมะม่วงมากกว่าจอยแน่
หลังจากนั้นก็มาย้อนดูที่โจทย์แค่นั้นเองค่ะ
ว่าโจ้เนี่ยมีมะม่วงมากกว่าจอยเท่าไหร่
โจทย์เขาก็ระบุว่ามีแปดผล
อะดังนั้นโจทย์ไม่ได้บอกไง
ว่าในตะก้านี้มีมะม่วงอยู่แค่สิบสองผล
ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นมันเอามาลบกันได้

เมื่อสรุปแล้วถ้าจอย สิบแปด ผล
อีกคนมีมากกว่ามันก็บวกไปก็เท่ากับ ยี่สิบ

จริงนี่คุณเห็นคุณสไลด์ดูอยู่เนี่ย
จากฟังดิฉันแล้วนี่คือคิดคำนวณอยู่ด้วยใช่ไหมคะ

ในโลกโซเชียลเขาก็เอาโจทย์เดียวกันของนักเรียนชั้นป๑

คุณบอกเลยไหมมีโจทย์อื่นอีกไหม?
คือไม่คือดิฉันจะบอกว่าโจทย์ข้อนี้
มีครูอีกโรงเรียนหนึ่งเขาตรวจออกมา

เขาก็คิดได้ยี่สิบแล้วก็ตรวจให้เด็กถูก

ที่มาคิดได้เหมือนกันคือคิดได้คำตอบคือ ยี่สิบ

แล้วก็อยากให้คุณครูท่านที่ตรวจการบ้านให้หลานเนี่ย
อธิบายให้ฟังหน่อยว่าคำตอบมันมาจากไหน
คุณสืบสกุลล่ะคะนอกจากโจทย์ข้อนี้

เมื่อวานเห็นเขาแชร์โจทย์ข้ออื่นด้วยนะ
ที่คล้ายลักษณะแบบนี้กำลังหาอยู่ในโลกโซเชียลอยู่เหมือนกัน
มีเรื่องของแตงกวาอะไรพวกนี้ด้วยไงคุณ
คือที่ดิฉันเข้าไปดูเนี่ยนะคะ
มันก็มีวิธีการคิด

บอกว่าใบบัวเก็บดอกไม้ได้สิบสองดอก
แก้วตาเก็บดอกไม้ได้สี่ดอก
ใบบัวเก็บดอกไม้ได้มากกว่าแก้วตา

คุณทำให้เราปวดหัวแต่เช้านะ

คิดตามใบบัวมีแตงกวาสิบเจ็ดผลนะ
มีแตงร้านมากกว่าแตงกวาสองผล
ใบบัวมีแตงร้านกี่ผล

เราไปดูเลยนะว่าแบบฝึกหัดนี้
มันเป็นแบบฝึกหัดที่ใครดูแลอยู่

ปรากฏว่าเราก็ไปสอบถามจากทางด้านนายสมเกียจเพ็ญทอง
เป็นผู้อำนวยการสาขาคณิตศาสตร์ประถมศึกษาสสวท.
เป็นคนรับผิดชอบเจ้าของบทเรียนนี้เลยค่ะ
บอกเลยนะว่าแบบฝึกหัดนี้ของน้องป๑เนี่ย

มาเริ่มตีพิมพ์ใช้เทอมนี้เป็นเทอมแรก
แล้วทางด้านผอผู้อำนวยการสาขาคณิตศาสตร์
เขาก็บอกด้วยนะคะบอกว่าโจทย์ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย
แต่ผู้สอนเองอาจจะสับสน
เพราะโจทย์มากกว่าน้อยกว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นการลบตัวเลขเสมอไปไง

บอกว่ากรณีนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ยี่สิบ ผล

ใช่ค่ะแล้วก็ย้ำด้วยนะว่า
ฝากให้คุณครูพิจารณาทบทวนกับสิ่งที่เฉลยไปด้วย

แต่ทีนี้ตัวทางด้านนายสมเกียจเอง
ยังไม่มั่นใจว่าทำไมครูถึงเฉลยมาแบบนั้น

ถ้าเกิดว่าเราตรวจเรามั่นใจคำตอบของเราแล้ว
จริงสามารถทักท้วงสอบถามแย้งคุณครูได้นะ
เพราะว่าการเรียนรู้สมัยนี้เนี่ยมันอยู่ที่วิธีการหาผลลัพธ์ ครับ
บางเรื่องครูก็อาจจะผิดได้
นะคะ ดีจังเลยที่คุณเอาคำตอบนี้มาให้ ใช่ค่ะ
นายสมเกียรติเพ็ญทองผู้อำนวยการสาขาคณิตศาสตร์
ประถมศึกษาสสวทนะคะ

เมื่อวานก็นั่งปวดหัวอยู่ทั้งวันตกลงยังไงกันแน่นะครับ
คนที่เข้าไปแสดงความคิดความเห็นในโลกโซเชียลบอกว่า
โจ้ไม่ต้องไปเก็บแล้วมะม่วงไปซื้อกินเอาดีกว่า